เรื่องของสายไฟฟ้าสายเคเบิ้ลตามถนนหนทางนะตามตรอกซอกซอยต่าง
ที่ทำกันแล้วก็ไม่เรียบร้อยหรือว่าตามการเวลามันร่วงหล่นลงมา
ห้อยลงมาแล้วก็ไม่เก็บให้เรียบร้อยแล้วคนขี่จักรยานยนต์ขี่ผ่านมา
แล้วก็โดนเฉือนเข้าไปโดนอะไรเข้าไปเนี่ยมีบ่อย

หนักถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะครับนี่ล่าสุดมีอีกนะครับที่สะแก้วนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กผ่านไปยังเพจของชมรมคนรักสาแก้ว
บอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็ถูกสายเคเบิ้ลบาดคอแบบนี้ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนในหมู่บ้านบ้านเมืองตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครนะฮะนี่ฮะ
ยาวด้วยนะ ยาวเกือบยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เราตามจนเจอนะครับชื่อว่านางสาวนันทิกาปัตตะพีอายุยี่สิบห้าปี
อยู่ในซอยลึกใกล้จุดเกิดเหตุ
เล่าว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่งนะครับ
ขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะเข้าบ้านนะฮะ
ก็ขี่มาตามถนนในหมู่บ้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
สายเคเบิ้ลสีดำมันห้อยอยู่นะครับแล้วมันก็เกี่ยวบาดคอจนรถล้มนะครับ
เนี่ยบาดที่คอบาดแผลยาวเกือบยี่สิบเซนติเมตร
ก็คือขี่รถมาออกมาจากบ้านนะคะขี่มาขี่มาเรื่อยแล้ว มองเห็นเห็นเส้นเนี่ยค่ะเส้นที่อยู่กับพื้นเนี่ย ตกอยู่ตรงนู้นเห็นแต่ว่าเส้นที่แขวนอยู่เส้นเนี่ยไม่เห็นค่ะ ก็เลยไม่ไม่ได้มองมองแต่เส้นนี้แล้ว พอคราวนี้มันก็มาละตรงคอไปเลยค่ะ เสร็จแล้วหนูก็หนูคิดว่าลครับ อืมอืม วดหนูก็เลยลองมือจับดูรู้ว่าเป็นสายไฟมันลูดลูดไปเงี้ย ลูดไปเงี้ยแล้วก็อืม
หมุนหมุนเหมือนสว่านนะคะ
บิดแล้วคราวนี้พอมาถึงระยะนี้มันก็ขาด

ที่คอแล้วก็มีขาช้ำนิดหน่อย

มันยาวประมาณยี่สิบเซน

ไปไป หาหมอไหม ค่ะ ไปโรงพยาบาลแล้ว
หนูคิดว่าหลอดลมหนูจะขาดแล้ว

ไม่เร็วค่ะประมาณสี่สิบไม่คิดว่า

ดีนะสายมันขึงแล้วก็ขาดไปก่อนนะ
ไม่งั้นจะลากอีกนานขนาดไหนนะครับ

ตำรวจสพวัฒนานครเจ้าของท้องที่

บอกว่าได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ในการที่จะเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

ใช่ อันนี้ก็ยากนะที่เราเคยนำเสนอข่าวไป

โอ้โหไม่รู้ต่อกี่สายต่อกี่สาย